พูดถึงใกล้ลอยกระทงแบบนี้เนี่ย
การลอยกระทงมันเป็นอีกหนึ่งประเพณี
ที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหม
แล้วการประดิษฐ์กระทงเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบ
วัสดุเหลือใช้ทั้งขนมปังอะไรก็ตาม

แล้วก็ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะ
วันนี้มีอีกหนึ่งไอเดียสำหรับการทำกระทง
แต่ว่าจะเป็นกระทงรูปแบบไหนไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะไปดูกระทงสวยกันที่บ้านตรงเตง
ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เป็นฝีไม้ลายมือของกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์

ที่ได้มีการรวมกลุ่มกันเร่งกันทำกระทงจากต้นสโหน่
เพื่อรีบส่งขายให้กับลูกค้าในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง
ทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดด้วย

ทำกันทีโอ้โหมือเป็นระวิงเลยนะคะ
ตอนนี้มียอดสั่งซื้อเข้ามามากมายเลย
สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
เขาบอกว่าสร้างรายได้แสนกว่าบาทเลยนะ

ซึ่งกระทงของที่นี่นะคะทำจากต้นสโหน่ทั้งสิ้น
โดยดอกไม้ที่นำมาประดับตกแต่งก็จะย้อมด้วยสีสันต่าง
ซึ่งทั้งหมดมันเป็นวัสดุธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้

ก็เลยทำให้ปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ไม่ทำลายมลภาวะไม่ทำให้เกิดมลภาวะด้วยนะคะ
ซึ่งทางกลุ่มเขาทำกระทงจำนวนหลายแบบหลายลวดลายออกมาเลยนะคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เลือกซื้อตามความต้องการของตัวเองเลย
ราคาขายส่งกระทงจากต้นสโหน่

ในราคาใบละสี่สิบถึงหกสิบบาท

โดยปีนี้มียอดสั่งจองจากลูกค้าเข้ามาเยอะมาก
สำหรับกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์จากต้นสโหน่บ้านตรงเตงนะคะ
เป็นการรวมกลุ่มการทำดอกไม้ประดิษฐ์ส่งขาย
แต่ว่าพอใกล้กับช่วงลอยกระทงแบบนี้
ก็เลยหันมาปรับเปลี่ยนประดิษฐ์กระทงจากต้นสโหน่แทน
เพื่อให้เข้ากับประเพณีลอยกระทงที่จะมาถึง
แล้วก็มันเป็นการสร้างรายได้ได้อย่างที่บอกนะคะ
โดยต้นสโหน่หรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
สโหน่หางไก่ชาวนาเนี่ยมันต้องเขาต้องคอยถอนมันทิ้ง
เนื่องจากว่ามันเป็นวัชพืชค่ะ
จนมีผู้คิดค้นดัดแปลงวัชพืชให้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์
เก็บไว้ได้นานเลยค่ะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ในช่วงว่างเว้นจากการทำนั้นเองนะคะ
หากแฟนรายการท่านใดที่สนใจ
อยากจะสั่งซื้อกระทงจากต้นสโหน่นี้
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยนะคะ
จะซื้อไปเยอะเป็นขายส่งอย่างนี้
ซื้อส่งอย่างนี้เยอะแล้วก็ไปขายต่อ

แฟนรายการหน่อยแล้วกันบางคนดูทีวีอยู่
มองไม่เห็นสายตาสั้นฟังแต่เสียงเอา
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง
สำหรับกระทงจากต้นสโหน่ค่ะ
งานประดิษฐ์ฝีมือไทยนี่ดีมากเลยนะคะ
ใช้วัสดุที่มันจะต้องทิ้งที่มันเป็นวัชพืชไม่ดี
เอามาแปรสภาพสร้างรายได้แบบนี้

วิธีการที่เขาจะทำกระทง
ให้มันแบบมีมูลค่าเพิ่ม
มันทำจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติเยอะมากขึ้น

เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วว่าเป็นกระทงลอตเตอรี่
ใช่ไหมวันนี้เป็นดอกสโหน่ต้นสโหน่
เอาล่ะใครมีไอเดียดีก็บอกกันได้เหมือนกันนะคะ